การเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ
หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่าน

ครอบหน้ากากไว้ที่บริเวณจมูกและปาก

สวัสดีค่ะ วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ Immediately pull
พาคุณผู้ชมมาอยู่บนสายการบินไปไม่กลับ
ถ้าใครกลัวก็จองตัวไปกลับให้ดีนะคะ

คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บางพื้นที่มีฝนตกลงมานะคะ

ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนที่จะเดินทาง
แต่ฝนไม่แรงลมไม่แรง
เพราะฉะนั้นแล้วขึ้นเครื่องไม่ตกหลุมอากาศแน่นอนนะคะ

ว่าหลายคนว้ายเมื่อวานนี้ฝนมายังไงนะคะ
แต่ว่าเป็นฝนที่ตกเบาบางมาก

เห็นว่าพื้นที่ประเทศไทยโดยเฉพาะตอนบน
ไม่มีเมฆที่จะทำให้เกิดฝนได้เลยนะคะ

เดี๋ยวมาคุยกันต่อแต่ทีนี้ภาคใต้
ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยนะคะ

ช่วงเวลานี้นะคะก็คือลมทะเล
เขาพัดหอบเอาความชื้นขึ้นมาค่ะ

เขาเป็นความชื้นเป็นลมเป็นลมทะเล
พัดพาเอาความชื้นขึ้นมา
ทำให้กรุงเทพมหานคร

ในช่วงเวลาเย็นจนถึงช่วงค่ำ

ที่จะแสดงว่าจุดไหนที่เป็นฟ้าเนี่ย
มันอาจจะเกิดฝนได้ย้ำนะคะ

ปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก
อาจจะเกิดฝนได้นะคะช่วงเย็นนะคะ
ทีนี้ฝนไม่ค่อยแรงขึ้น

จะเห็นว่าคลื่นค่อนข้างสงบ

ทีนี้เรื่องของอุณหภูมิค่ะย้ำแบบนี้นะคะ

เขายังคงพัดปกคลุมประเทศไทย
ตอนบนบริเวณภาคเหนือ

ส่งความเย็นให้ถึงภาคเหนือ

คุณผู้ชมคะถ้าภาคเหนือยังเย็นอยู่

พญาเสือโครงยังมีอยู่เลยนะเพราะฉะนั้น
จุดนี้ค่ะเขาบอกว่า
ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
คือดอกไม้เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวเล็กน้อย
ไม่ใช่เป็นดอกไม้นะแต่เป็นใบที่เขากำลังผลิขึ้นมาแซมดอก
ที่เกิดขึ้นแบบนี้เพราะดอกเขาเองก็ร่วงโรยลงไปค่ะ
ช่วงที่ผ่านมามันมีฝนตกลงมา

ภาพรวมก็ถือว่าสวยดีนะคะยังคงไปได้
แต่อย่าลืมนะอย่าให้เกินกุมภาพันธ์นะเดี๋ยวมันจะไม่อยู่แล้วนะคะ
เอาตรวจสอบสถานการณ์ท่อน้ำมันดิบใต้ทะเลรั่วค่ะที่ระยอง
ห่างจากไมค์ทะเลห่างจากฝั่งประมาณสิบสองไมค์ทะเล
ล่าสุดกองทัพเรือส่งเจ้าหน้าที่บินสำรวจ
และเร่งกำจัดคราบน้ำมันบนผิวน้ำ
แต่ยังคงมีบางส่วนค่ะพัดเข้าฝั่งทิศทางมุ่งหน้าหาดแม่รำพึง
เอาสุดสัปดาห์นี้ใครไปเที่ยวก็ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนพื้นที่หน่อยนะคะ
ฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่จะลงเล่นน้ำบริเวณหาดแม่รำพึงช่วงนี้อยากให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ
ระวังคราบน้ำมันนะคะและงานหนักก็ตกอยู่ที่เจ้าหน้าที่นั่นแหละค่ะ